นี่นั่งอ่านข่าวไปก็นึกว่าเอ๊ะนี่เล่าเรื่องเดียวกับพี่อุ๋ยหรือเปล่า
แค่เปลี่ยนชื่อตัวละครเหมือนกันเด๊ะ
วัยรุ่นไปเที่ยวงานหมอลำแล้วปรากฏว่าไปเจออริเก่า
ริเก่าที่เคยถูกบุกไปยิงกันถึงขั้นปลาระเบิดที่หน้าบ้านอ่า
เสร็จปุ๊บกลับจากงานหมอลำวัยรุ่นนี้มาดักรอเพราะตอนเจอกันถูกให้ของลับชูนิ้วกลางให้เหมือนกันเด๊ะ
ตายไปหนึ่งน้องที่ตายชื่อน้องไมโลอายุสิบหก
แล้ววันที่น้องตายคือวันคล้ายวันเกิดน้องแม่เนี่ย หัวใจสลายไม่รู้จะสลายยังไงดีเลย
นี่คือน้องไมโลนะคะกระสุนเนี่ยเข้าที่สี่ข้างน้องเสียชีวิตคามอเตอร์ไซค์เพื่อนอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทางเข้าหมู่บ้านโพสยามนะคะที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ตีหนึ่งเช้ามืดวันที่ยี่สิบสามเมษายนค่ะ น้องไมโลวัยสิบหกปีคนนี้ถูกคนร้ายยิงเข้าสีข้าง
เพื่อนอีกคนที่มาด้วยกันโดนกระสุนเฉียวขาได้รับบาดเจ็บ ทั้งแก๊งน้องเนี่ยเพิ่งจะกลับจากการไปเที่ยวงานหมอลำที่วัดต่างหมู่บ้าน
คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่วัดกระโพช่างหม้อนะคะเป็นวัดที่น้องไมโลกับเพื่อนมาเที่ยวดูหมอลำ
เราได้ภาพกล้องวงจรปิดมาด้วยคุณผู้ชมค่ะดูนะคะ วงจรปิดนะคะ นี่
น้องเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีดำมีฮูตจูงมอเตอร์ไซค์ เดินมา
ส่วนข้างหลังที่เห็นเป็นมอเตอร์ไซค์ขี่ตามมาคือแก๊งเพื่อนคือรถน้องเสีย
ก็เลยจูงมอเตอร์ไซค์ไปจะไปเที่ยวงานวัดนั่นแหละ
เพื่อนนี่ขี่ตามมาเป็นสิบคันเลยนะ จากนั้นสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ไปดูวงจรปิดในวัดกันหน่อย จะเห็นน้องไมโลเต้นอยู่กับเพื่อนสนุกสนานเลยเนี่ยเห็นไหม
กำลังม่วนเลยพี่อุ๋ยดูหมอลำอะเนาะแล้วไปกับเพื่อนมันก็สนุกอะ
ซึ่งทุกคนก็เต้นกันอย่างสนุกสนานไม่ได้มีท่าทีว่าจะไปคอมเมนต์หรือว่าจะไปมีเรื่องอะไรกับใครเลย
หลังจากนั้นน้องไมโลกับเพื่อนก็เดินออกจากหน้าเวทีถอดเสื้อฮูตออกมาพาดไหล่
แล้วก็เดินไปหากลุ่มเพื่อนที่หน้าห้องน้ำ ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะทะเลาะหรือว่าไปเจอใครยังไงกันอีกเลย
จนกระทั่งเที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะน้องไมโลนั่งรอเพื่อนอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าออกวัด
ประมาณเที่ยงคืนห้าสิบแปดนาทีเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาหา
ไมโลก็ขึ้นซ้อนท้ายรถไมโลนั่งหลังสุดเขาซ้อนสามกันนะคะ
แล้วก็พากันออกจากวัดไปคือเตรียมจะกลับบ้าน
ไมโลนั่งรอเพื่อนเห็นไหมเพื่อนขี่มาแล้วบอกเอาไปไมโลกลับบ้านกัน
น้องก็ลุกแล้วน้องก็ซ้อนท้ายนั่งข้างหลังสุด
ขึ้นรถแล้วก็พากันออกจากวัดไป ได้คุยกับเพื่อนของน้องอะค่ะ
นี่ขึ้นซ้อนท้ายแล้วแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนน้องน้องเล่าว่าคืนวันเกิดเหตุ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครเลยนะ ระหว่างเต้นอยู่หน้าเวทีก็ไม่ได้ไปมองหน้า ครับ
เหยียบเท้าใครเลยเลิกงานก็พากันกลับบ้าน
ซึ่งระยะทางจากวัดไปบ้านเนี่ยไม่ได้ไกลค่ะแต่เส้นทางมันเปลี่ยว
ไม่มีบ้านไม่มีวงจรปิดสองข้างทางเป็นทุ่งนา
ขี่ไปได้ประมาณกิโลนิดนิดกลุ่มคนร้ายกว่าสิบคนไม่รู้มาจากไหน
โผล่พลวดออกมาจากข้างทางแล้วยิงใส่กลุ่มของเขาเลยสองนัด
คว่างไม้คว่างขวดเบียร์ใส่แล้วกลุ่มคนร้ายก็หนีไปเลย
พอเหตุการณ์สงบปุ๊บทุกคนก็ตะโกนถามเฮ้ยมีใครถูกยิงหรือเปล่า
คือแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยพอจบมสามก็เรียนต่อกศน.

ไม่เคยสร้างปัญหาให้แม่เลยแม้แต่วันเดียว
แถมยังทำงานคอยให้เงินช่วยเหลือครอบครัวเสมอ

วันเกิดเหตุ ยี่สิบสาม เมษายน
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุมันเข้าตีหนึ่งมันเข้าวันใหม่แล้วใช่ไหมคะ
เมษายนคือวันเกิดน้องไมโลค่ะ
เย็นวันที่ยี่สิบสองเนี่ยแม่ตั้งใจจะโทรไปอวยพร

จนกระทั่งตีหนึ่งยี่สิบสามเมษายน
เสียงไลน์เด้งรัวเลยอะค่ะ
แม่ก็งงว่าอุ้ยใครไลน์มารัวขนาดนี้ตีหนึ่ง
เป็นเพื่อนส่งไลน์มาบอกสั้นว่าไงรู้ไหมคะ
สู้นะสู้นะแบบนี้
ตอนแรกแม่ก็งงว่าเอ๊ะมาบอกสู้อะไร
สงสัยให้กำลังใจแม่
เพราะ ยี่สิบสาม เมษายนเมื่อ หก ปีก่อน

ลูกสาวคนโตเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ

แม่เลยคิดว่าเออครบรอบวันตายลูกสาวคนโตเพื่อนเลยส่งมาให้กำลังใจมั้ง

เป็นไมโลลูกชาย
ถูกยิงตายในวันเกิดแม่บอก
หัวใจแม่มันสลายไปเดี๋ยวนั้นเลยอะ
ลูกชายรันถูกยิงก็เลยสะดุ้งทีนี้

อ่านอีกก็เลยตะโกนบอกพ่อเขาก็เลยไปกอดคอกันร้องไห้ทันทีเลยค่ะตรงนี้

เที่ยงคืนครึ่งแล้วก็แม่เคิ้มหลับไปยาวนะคะ

วันเสียของพี่สาวแล้วก็วันเสียของเขาก็คือวันเกิดเขาด้วยค่ะ
ต้องเสียลูกสองคนในวันเดียวกัน
โอ้โหอกแม่ มันต้องช้ำขนาดไหน
หกปีที่แล้วเสียลูกสาวคนโตมาปีนี้เสียลูกชายคนเล็ก
ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้สองคนนะคะ
เคนอายุยี่สิบปีและกันอายุสิบเจ็ดปี

กันยอมรับว่ากันวัยสิบเจ็ดปีนี่แหละเป็นคนลั่นไก่

ก็ผมแค้นเคยถูกกลุ่มคนตายเอาปืนไปยิง

ฝั่งคนตายทำท่าชูนิ้วกลางให้
มันแค้นก็เลยกลับบ้านไปเอาปืนมา

พอกลุ่มคนตายขี่มาปุ๊บก็ยิงไปเลยสองนัด
แล้วก็เอาปืนไปซ่อนในฟางข้าวแล้วหนีไป

ได้คุยกับแม่ของเคนกับกันนะคะ
แม่เล่าทางน้ำตาเลยบอกว่า
ตอนตำรวจมาหาที่บ้านแม่ตกใจมากที่รู้ว่าลูกแม่ไปยิงคนตาย
แม่ก็พยายามโทรเกลี้ยกล่อมให้ลูกมอบตัว
พอลูกยอมรับว่าเป็นคนยิงจริงเนี่ย
แม่คือใจสลายเลย
คนซ้ายนี่เคนนะคนพี่กันคือคนน้องนะคะ
แม่บอกพอลูกชายยอมรับว่าไปยิงเขาจริงเนี่ยแม่ใจสลายเลยเหมือนกัน
แม่ทำได้แค่กอดลาลูก

แล้วพอเจอครอบครัวเจอคุณแม่ของน้องไมโล
แม่แทบจะยกมือไหว้ท่วมหัวเลยค่ะ
ขอโทษคือ แม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่อยากให้เกิดขึ้น
อยากขอโทษอย่างสูงอยาก ถ้าตายแทนน้องได้ก็คือ
แม่ไม่อยากรับรู้แล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้
เบื้องต้นกันอายุแค่สิบเจ็ดปีเป็นเยาวชนนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวส่งฝากขังที่สารเยาวชนค่ะ
ส่วนในเคนพี่ชายอายุยี่สิบแล้ว

เพราะเห็นบอกว่ามากันเป็นกลุ่มเลย